ให้รัฐบาล ช่วย ติดตาม ผมจะไม่รู้จักเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วผมเรียนว่าผมรู้จักเลยครับพยาบาลอะไรที่เราร่วมมือได้ก็ร่วมมือไป
เดี๋ยวให้เขาตอบก่อนติดตามนะจ๊ะก็ร่วมมือยินดีร่วมมือทุกท่าน
ก็เป็นคนไทยแต่เราอยู่ต่างประเทศ
ยังไม่มีไม่คุยกันเขาคุยกันทางตำรวจให้คุยแล้ว ลงเทศ

ก็ผมจะไม่เห็นมีใครหลุดไม่หลุดนะใครจะหลุดใครจะเข้า
ท่านไหมคะเพราะท่านอายุเยอะพอสมควรแล้วก็จะรับตำแหน่งทั้งรัฐมนตรีด้วยตำแหน่งหัวหน้าพรรคด้วย ก็ถามท่านดูดิ เพราะว่าปัญหาในพรรคมันก็มียิบย่อยเยอะแยะมากมายเราก็จะ รู้อยู่แล้วพรรคการเมืองก็เป็น
ไหมเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคุยทุกวันอยู่แล้ว ท่านนายกท่านนายกมีวิธีที่จะจะสยบ เขาได้คุยกับท่านนายก ผมจะสยบอะไรเราผมก็ไป

หัวหน้าพรรค พรรคของท่านก็เป็นเตรียมการคนของท่านไว้
ผมอยู่แล้วนี่ ตำแหน่งไหนอะ และอย่างสามตำแหน่งที่เขา รัฐมนตรีสามคนนะคะที่บอกว่าเขาจะคุยกันในเรื่องจุดยืนท่าทีได้มีการพูดคุย ก็คุยกันไปแต่เขาคุยกันทั้งนั้นอะ เขาได้มาคุยกับท่านนายกไหมคะในฐานะ ผมไม่คุยด้วย

ขอบคุณค่ะ